มาดูต่อกันที่สาวเนื้อหอมกันบ้างดีกว่า
โสดยิ่งเนื้อหอมงานยิ่งรุมนั่นเองค่ะ
เหมือนว่าจะได้กลับมาทำอะไรที่เธอรักในวงการบันเทิง

บอกเลยว่ากระแสแรงดีไม่มีตกจริงนะคะ
หลังจากที่ประกาศเลิกรากันไปกับไฮโซเพชรอิทธิ
นางเอกดังพิงกี้ประกาศชัดนะคะว่าพร้อมแล้วค่ะ
จะกลับมารับงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัว
ซึ่งก็ทำให้จะได้เห็นหน้าสวยของสาวพิงกี้

ก็เลยทำให้นางเอกดังถูกมองว่า
แหมพอได้กลับมาทีนึงเนี่ยก็รับงานไม่เลือกเลยทีเดียวนะคะ
พิงกี้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ดูแลผิวคุณ

บอกว่าจริงที่ได้รับโอกาสดีมาจากทุกคน
ก็เลยดูว่าเออเหมือนมีงานเยอะเหมือนรับงานไม่เลือก

ปฏิเสธเลยบอกว่าไม่ได้ตอบตกลง

ส่วนงานแสดงค่ะหากว่าไม่ได้รับบทนางเอก

เพราะมองว่าอาชีพนักแสดงต้องเล่นได้หลายบทบาทค่ะ
ตอนนี้ก็มีถ่ายแบบแล้วก็อีเวนต์บ้าง
แล้วก็งานร้องเพลงบ้างแล้วก็มีนี่แหละค่ะละคร

จริงแล้วเป็นอยู่ในวงการคืองานอดิเลกนะคะ
คือเราจะต้องเราก็ต้องโตแล้วทำธุรกิจอะค่ะ
เราไม่ใช่แบบเอ๊ะเราทำทั้งเหนื่อยด้วยร่างกายทุกอย่าง
ก็ต้องมีแบบธุรกิจรองรับของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถามว่ามันมีงานเข้ามาเราจะไม่รับเหรอใช่ไหม
เราจะอยู่บ้านทำไมล่ะเราก็ต้องออกไปแบบทำงานสิ

หรือแบบคิดว่างานนี้มันอาจจะเกินลิมิตเราไป
หรือว่าเราก็ไม่ได้มีลิมิตตั้งสูงมากแล้วค่ะ
แต่ว่าลิมิตเราก็มีบ้างอะไรอย่างนี้
ไม่ซีเรียสเพราะว่าทุกวันนี้ผู้หญิงอยากหยุดสวยเราต้อง

ถ้าหยุดรับงานเราก็เราก็ต้องมีแบบ
คนที่เขามีสตางค์กันเขาก็คงไม่หยุดอะค่ะ
ของหนูก็ถึงยังไม่ถึงจุดนั้นหนูแล้วเราก็ต้องทำงาน

บอกว่าแหมอาจจะอัดอั้นจากตอนที่แต่งงาน

พอตอนนี้ชีวิตอิสระโสดแล้ว

ความสวยต้องใช้ตังค์เราต้องทำงานค่ะคุณผู้ชม

ใครจะไม่รับเอาพูดตรงเงินทั้งนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ